น้ำมันเย็นอะ จริงเหรอ
เอามันไปล้างไปล้างลาดตัว

เออ โต๊ะไหนวะแม่งโคตรเหนื่อย เอาไหม ไม่เป็นไร

แบบมันแบบมันมันแป
เอามันไปลาดตัว
ที่พอเราลงจากแท็กซี่คือพอเราลงจากแท็กซี่อะ
คือเรากระโดดกอดเพื่อนเราอะไรอย่างนี้

แล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าเราอ้วกอ้วกตรงบันได
แล้วก็ เพื่อนก็ยามก็พา เข้าลิฟต์แล้วก็ขึ้นห้อง
พอเข้าห้องไป แล้วก็แบบร้องร้องร้อน
ร้อนแบบวูบวาบไปทั้งตัว
บอกอยากอยากอยากแก้ผ้าแบบอยากแก้ผ้าแบบมีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้อนแบบ อยากแก้ผ้าแล้วก็เพื่อนก็จับแก้ผ้า

ก็เป็นอย่างที่ในในภาพอะค่ะใช่
แล้วเรามารู้ได้ยังไงว่าเราโดนมอมมอมยา

เพราะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นห้องห้อง ลูกค้าโต๊ะนั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ข่าวเนี่ยออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นสัปดาห์แล้วนะคะ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมตามข่าวมันก็จะยังมีข่าวประปรายสำหรับเรื่องนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
จนกระทั่งคงต้องออกมาเตือนกันอย่างจริงจังนะคะ

หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมเรื่องของยาเสพติด
ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายการวันนี้ด้วยนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ยินข่าวเนี่ยมันจะมีคำเรียกคล้ายกันแบบปะปะปนปนกันอยู่นะคะ
ยาเสียสาวยาปลุกเซ็ก ยานอนหลับคือ ชื่อเรียกเพื่อออกฤทธิ์ก็อย่างหนึ่งนะคะ
แล้วก็ชื่อในทางการแพทย์ที่ไม่ได้ทำมาเพื่อให้เกิดการนั้นคือไปไปพรากความสาวของเขาเนี่ย
แต่ใช้เพื่ออย่างอื่นในทางการแพทย์มันก็มีนะคะ
และการ การเอาไปผสมกันกับสุราหรือว่าเหล้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
มันก็อาจจะยิ่งทำให้เกิดการปะปนว่าตกลงแล้วมันเกิดจากยา
หรือส่วนหนึ่งมันเกิดจากแอลกอฮอลอยู่แล้วนะคะ
ทีนี้ก็ไล่เรียงกันมาจนถึงแม้กระทั่งตกลงแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์เราทำอะไรได้บ้าง

คนที่จะคุยให้เราฟังนะคะอาจารย์อยู่ที่คณะ เภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
แนะนำชื่อจริงก่อนแต่คนจำไม่ได้หรอกค่ะ
ดรวีรพงศ์ประสงค์จีนที่บอกคนจำไม่ได้
เพราะคนมักจะเรียกว่าดรแกงสวัสดีค่ะ

แกงอ่อม นี่เป็นรุ่นพี่แกงส้มหลายปีครับ เรา ค่ะ

คือถ้าสมมุติเรารวมเวลาเราพูดถึงข่าวหรือแม้
ถ้ามันไม่ต้องเป็นข่าวแต่เรารู้อยู่แล้วมันมีในสังคมเนี่ย
ยาเสียสาวที่เราพูดกันตอนนี้กับยาปลุกเซ็กเหมือนกันไหม

คือยาปลุกเซ็กเนี่ยบางคนก็อาจจะเข้าใจว่า
ทำให้เรื่องของเอ่อความรู้สึกทางเพศเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
หรือว่า ไปเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปที่บริเวณอวัยวะเพศ อา

แต่จริงๆยาปลุกเซ็กเนี่ยก็ไม่มีคำในเรียกตามกฎหมายนะครับ

เพียงแต่ว่ามียาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
หรือบางครั้งเนี่ยพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอา
ก็อาจจะมีการกล่าวอ้างสรรพคุณที่เรียกว่าเกินจริง

เพราะฉะนั้นยาเสียสาวเนี่ยก็เป็นคำที่เรียกเล่นๆเหมือนกัน
ไม่ได้มีกฎหมายรองรับว่ามันมียาเสียสาว

คนไทยส่วนใหญ่เรียกยาเนี่ยก็คือเป็นสารเคมี

ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่กินไปแล้วโอ้มันผิดปกติ

แต่จริงๆแล้วเนี่ยยาในความหมายของกฎหมาย

เพื่อป้องกันบำบัดรักษาโรค
เพราะฉะนั้นคนละความหมายกับทางการแพทย์

แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราเราเอาทางการแพทย์ออกไปก่อนนะคะ

เวลาเราพูดถึงยาปลุกเซ็กที่มีในสังคม

มันคือกลุ่มยาเดียวกันหรือคือยาตัวเดียวกันไหมคะ
ถ้าดูตามออนไลน์ก็คนละกลุ่มครับผม
เพราะว่ายาปลุกเซ็กเนี่ยก็คงเป็นยาที่ทำให้เกิดอารมณ์
แล้วก็สามารถที่จะเรียกได้ว่าเอ่อมีมีเพศสัมพันธ์
หรือว่า มีกิจกรรมอะไรที่อาจจะง่ายเพิ่มมาก ขึ้น อา อา
แต่ว่าเขาคงไม่ได้ใช้วัตถุประสงค์เพื่อที่จะไปมอม
หรือว่าทำให้เกิดกระบวนการที่สูญเสียสติสัมปชัญญะ
หรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงปวกเปียกสลบจำไม่ได้
อันนี้ก็เป็นยาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเข้าใจว่าในความหมายของยาเสียสาวเนี่ย
น่าจะเป็นแบบความหมายตอนหลังมากกว่า
จริงถ้าเอาคำเอาคำที่เราเรียกกันคุ้นปากสองตัวนี้มาเทียบกันเนี่ยคือ

คือจริงแล้วทำเพื่อเพื่อให้เกิดเพศสัมพันธ์
ในขณะที่ยาเสียสาวเนี่ยมันทำเพื่อคือคนที่โดนเนี่ยนะคะ
คือจะปวกเปียกส่วนการมีเพศสัมพันธ์มันมาโดยการถูกละเมิด
มันมีฤทธิ์เพื่อเพิ่มอารมณ์ทางเพศหรือมันแค่ไปเพิ่ม ประสิทธิภาพของอวัยวะ
ครับ ต้องดูว่าสิ่งที่กินเข้าไปเนี่ยเป็นยาอะไรบ้าง
ซึ่งเราเองก็ไม่รู้บางครั้งเนี่ยยาเม็ดหนึ่งมันมีหลายสารเคมี
ทีนี้เราไม่สามารถบอกได้เลยครับว่ามันมียาอะไรอยู่
เพราะว่ามันเป็นยาเถื่อน แล้วก็เป็นสารเคมีที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับอย.
เพราะฉะนั้น บางครั้งเนี่ยพอเราบอกว่ายาปลุกเซ็กเนี่ย ค่ะ
เราก็อาจจะคิดต่างๆนานาว่าเป็นยาตัวนั้นตัวนี้
แต่เอาเข้าจริงมันไม่มันไม่ได้ขึ้นทะเบียน เราก็ไม่ทราบได้ว่ามันเป็นยาอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นยาแต่ละตัวสารเคมีแต่ละตัวเนี่ย
มันไปออกฤทธิ์ต่อสมองณที่แตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นกลไกการทำงานน่ะมันไม่เหมือนกัน
ยาบางตัวอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกมีความสุข
เกิดอาการเคลิ้มหรือว่าเกิดอาการที่ปลดปล่อย
ไม่ได้ผูกพันกับสิ่งแวดล้อม ความละอายอะไรก็จะลดลง
ทำให้เหมือนตัวเองอยู่บนสวรรค์เหมือนที่ล่องลอย

หรือยาบางตัวอาจจะทำให้คึกมากขึ้นก็ได้
แต่ถ้าเป็นยาที่เรียกว่ายาเสียสาวที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย
ก็คือยาที่ไปมอมหรือว่าทำให้เกิดการล่วงละเมิดทางเพศได้ง่าย
ก็คือเป็นยาที่ทำให้สติสัมปชัญญะเนี่ยลดน้อยลง
ควบคุมตัวเองไม่ได้ ตัดสินใจคลาดเคลื่อน
หรือแม้กระทั่งจำอะไรไม่ได้เลย
แสดงว่าจริงแล้วเวลาเราเรียกว่ายาเสียสาว
ไม่ได้มีส่วนในการเพิ่มอารมณ์ทางเพศ

และไม่ได้มีส่วนในการทำให้อวัยวะเพศ
มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อร่วมเพศ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาที่กลุ่มหลัง

หรือแม้แต่ที่องค์การเพศสัตว์ทำได้เองแล้วเนี่ยนะคะ ครับ
คือยาลักษณะนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้ทำเพื่อเพิ่มอารมณ์ทางเพศ
แต่มุ่งเป้าหมายไปที่เพิ่ม
เขาเรียกอะไรประสิทธิภาพการทำงานของอวัยวะเพศ
ครับผมก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดที่ อวัยวะเพศ อ่า
เพราะฉะนั้นก็ช่วยรักษาอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศอา

ตอนแรกที่ดรแกงบอกเนี่ยบางสินค้าบางตัวเป็นแค่อาหารเสริมครับ

ว่าเนี่ยเนี่ยกินอันเนี้ยแล้วแบบเนี่ยเดี๋ยวดีแข็งแรง ปึงปังเลย ครับ ผม
บางทีก็ถูกเรียกรวมซึ่งจริงต้องแยก
ต้องแยกครับ เพราะ ว่าส่วนใหญ่เนี่ย อ่า
ยาเนี่ยทดลองในมนุษย์ สุขภาพดีก่อนฮะ อืม
จำนวนไม่เยอะครับ เพื่อบอกว่ามันปลอดภัยจริง
หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องทดสอบในคนที่เป็นโรค

เพราะฉะนั้นต้องชั่งก่อนว่าประโยชน์ที่ได้รับเนี่
มากกว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น
เมื่อผ่านขั้นนี้ก็จะเพิ่มจำนวนหลายๆร้อยคน
หรือว่าทำการทดลองที่หลาย ๆ ประเทศ

คนที่อเมริกา คนที่อินเดีย คนที่เมืองไทย
ใช้ยาตัวนี้ก็ได้ผลเหมือนเหมือนกัน
ไม่มีไม่มีความแตกต่างระหว่างเชื้อชาติ
อันนี้คือความมุ่งหวังของยาครับ

ต้องทดลองตั้งแต่ห้องปฏิบัติการ
ทดลองเซลล์เพาะเลี้ยง ทดลองในสัตว์ทดลองก่อน
แล้วก็เลื่อนขั้นมาทดลองในมนุษย์

หรือว่าที่ชาวบ้านเข้าใจก็คืออาหารเสริม
อาหารเสริมก็คืออาหารที่ทานนอกเหนือจากอาหารหลัก

ไม่สามารถทดแทนอาหารหลักได้ อา
และสำหรับคนสุขภาพดี
อาหารเสริมไม่ได้มีผลในการป้องกันหรือว่ารักษาโรค

อันนี้คำหลักคือคำว่าเสริมใช่ไหมคะ

เวลาเราพูดถึงยาเสียสาวเนี่ย
ชัดเจนนะคะว่าเวลาเราพูดถึงยาที่ออกฤทธิ์
แล้วถูกคลุมด้วยคำว่ายาเสียสาว
ไม่ได้มีส่วนในการเพิ่มอารมณ์ทางเพศ

แต่ว่าในคลับบาร์ในปาร์ตี้อะไรก็ตามแต่เนี่ย อ่า
มันมีสารหลายอย่างที่คนที่ไปร่วมงานเนี่ยได้รับ
แอลกอฮอล์ด้วย สารอย่างอื่นด้วย ยาเสียสาวด้วย ยานอนหลับด้วย
เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ย เราบอกไม่ได้เลยว่า
จะตอบสนองอย่างไรต่อสารเคมีที่ได้รับ
จริงอันนี้ในในวงการยาเนี่ยนะคะคือมันมียาที่ใช้เพื่อเพื่อเพื่อสร้าง ครับ
หรือเพิ่มอารมณ์ที่อยากจะร่วมเพศมีไหมคะ
สมัยโบราณเนี่ยอาจจะเคยใช้ก็แค่บำรุงความกำหนัด
แต่ว่ามันไม่ใช่ยาจริง ๆ ที่จะไปช่วยให้เกิด
เรียกว่าอยากร่วมเพศหรือว่ามีอารมณ์ทางเพศ
หรือว่า ทำให้สมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันกลับ
คืนสู่ปกติจริงๆยังไม่มีครับ อ่าอ่า ทีนี้ยาเสียสาวที่ว่านี้เนี่ยนะ
เห็นเอกสารที่ออกมาโดยอย.นะโดยกระทรวงด้วย
เนี่ยนะคะ คือก็จะพยายามจับกลุ่มให้ว่ามันมียาโอ้โหชื่อสารเคมีงงไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
เพื่อทำการกับผู้หญิงเนี่ยนะคะและ ที่เรียกว่ายาเสียสาวครับ
กลุ่มนี้มันคือกลุ่มที่พอมาเอามาจับกลุ่มกัน
มันคือยาอะไรยาประเภทไหนคะ
จริงมีหลายกลุ่มมากเลยครับแต่ว่ากลุ่มที่ใช้

เป็นพวกกลุ่มยานอนหลับยาคลายกังวลนะครับ
ถ้าเป็นชื่อสารเคมีที่เราเรียกอาจจะเป็นพวกอัลพาโซแลมอะไรพวกนี้ครับ

คล้ายๆกับสารเคมีที่อยู่ในสมอง

ที่เซลล์ประสาทในสมองเราคุยกันเนี่ยมันต้องใช้สารเคมี
สารเคมีในสมองเนี่ยมันจะมีหลายตัวมากๆเลยครับ
แล้วตัวหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องก็คือตัวกาบ้า
แต่นี่ตัวกาบ้าเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นผู้ร้ายก็คือหมายถึงว่า
มันทำให้เซลล์ประสาทเนี่ยมันสงบสติอารมณ์
เราเรียกว่าเป็นสารสื่อประสาทในแง่ลบก็คือไปยับยั้ง
ก็คือทำให้เกิดเรียกว่าง่วงเหงาหาวนอนอาการคลายกังวล
อาการ active ต่างๆ ก็จะลดน้อยลง
นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาสารสื่อประสาทที่เรียกว่ากาบ้าเนี่ย
มันถูกกระตุ้นมันก็จะเรียกว่าเกิดอาการคลายกังวล
ทำให้นอนหลับง่ายขึ้นทำให้การตัดสินใจช้าลง
หรือบางทีก็มีผลเกี่ยวข้องกับความทรงจำในสมองส่วนอื่นๆด้วย

ต้องใช้คำว่ากลุ่มยากดประสาทใช่ไหมคะ

กดประสาทก็คือทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้น้อยลง
ทำให้เรียกกฎการทำงานของระบบประสาท ใช่ แล้ว
ของการใช้ยากลุ่มนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับเพื่อให้ผู้ป่วยไปสู่การพักผ่อนถูก ไหมคือคลายกังวล ได้ พักผ่อนนอนหลับ ใช่ไหมคะ นี่ก็คืออาการที่เหยื่อโดน ถูก ต้องครับ นอนหลับง่ายขึ้น คลาย กังวลครับ ใช่ครับ
แต่ทีนี้อาการที่เหยื่อโดน
มัน มัน มันไม่ได้ดูค่อยคลายนะ
มันดูมันจะมันจะมีแบบตุ้มตามตุ้มตามขึ้นมาเป็นระยะระยะนะคะครับ

หรือมันเป็นเพราะบรรยากาศ
หรือมันอะไรทำไม ทำไมมีผลคนละ แบบครับครับ มัน
ค่อนข้างที่จะเดาได้ยากนะครับทีนี้

การตอบสนองก็จะแตกต่างกัน

การตอบสนองของคนเรากับยาเนี่ยก็ต่างกัน

สมมุติว่าเรามีเอนไซม์ตัวเนี้ย

แสดงว่ายาที่จะหลุดเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว

มีปริมาณที่น้อยลงถ้ามันทำลายได้เยอะ

ก็ไม่ถูกทำลาย ยามันก็จะเข้าสู่กระแสเลือด

อันนี้คือปัจจัยหลักเลยก็คือแล้วแต่คน
แล้วแต่คนครับ เพราะฉะนั้น พันธุกรรมเราไม่เหมือนกัน อ่า

อันที่สองก็คือปกติแล้วเนี่ย
เหล้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสารเสพติด
ที่ทำให้เกิดการลวนลามทางเพศ

แล้วก็ทำให้สติสัมปชัญญะนี่

เพราะฉะนั้นเวลาที่กินเหล้ากับสารเสพติดพวกนี้

หรือยาอะไรก็ตามแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควร

ไหมคะคือก็จะกินกับน้ำเปล่า ไม่ว่าจะเป็นยาอะไรก็แล้วแต่ ไม่ควรครับ

ก็คือมึนงงง่วงซึมไม่มีสติครับ

เดี๋ยวก่อนนะมึนงงง่วงซึม
แต่ละคนเหมือนกับป้องกันตัวเองได้แค่ไหน

ดรแดงอาจจะอาจจะกันตัวเองได้มากกว่าดิฉันถูกไหมอ่า
ขึ้นกับขนาดยาด้วย ถ้าใส่น้อย
แล้วแต่คนหนึ่งสองขนาดยา ถูกต้องครับ

แต่ทีนี้ถึงขนาดไม่มีสติกับสลบเนี่ย

ถ้ายาออกฤทธิ์หรือก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่คนอีก
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่ตัวยาด้วยครับ
บางตัวยานี่มันรุนแรงเพราะว่าอาจจะออกฤทธิ์ภายใน ห้า นาที สิบ นาที
หรือบางตัวเนี่ยอาจจะสักชั่วโมงหนึ่งค่อยออกฤทธิ์ก็ได้
บางตัวเนี่ยออกฤทธิ์ สี่ห้า ชั่วโมง บางตัวออกทั้งคืน

เพราะว่ายาในกลุ่มนี้มีหลายตัวมากครับ มีความแรงต่างกันครับ
แม้จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ความแรง ต่างกันใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เขาถึงต้อง พัฒนายาใหม่เพราะว่ายาแต่ละตัวเนี่ยมีการออกฤทธิ์ที่ไม่เท่ากัน อา
ยาบางสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะต้องการฤทธิ์ที่ไวเพื่อให้ฟื้นได้เร็ว
บางคนเนี่ยกินยาเข้าไปเนี่ยโหตื่นทีตอนเช้าจำไม่ได้สลึมสลือ
ก็ออกฤทธิ์ยาวก็แล้วแต่ครับ เพราะฉะนั้นบอกยากมากเลย
แล้วมันมีอยู่เนี่ยมีอยู่อันนึงนะคะที่บอกว่าทำทำให้รู้สึกเคลิ้มสุขคล้ายดื่มแอลกอฮอล์ครับ
คืออาการแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จากหลายสารเคมี
เราก็มีส่วนหรือว่าบางอย่างถ้าเผื่อสารเคมีที่เราสร้างอยู่แล้ว
เกิดอาการเคลิ้ม ได้ตามธรรมชาติ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับอันนั้นสารความสุขจากร่างกายเราเองนะคะ
แต่ว่ายาบางกลุ่มเนี่ยมันก็ไปกระตุ้นระบบประสาท
ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความสุขเช่นยาสารเสพติดบางตัวอย่างเงี้ย
ทำไมเราถึงต้องติดสารเสพติดก็เพราะว่า
มันทำให้เราเกิดความพึงพอใจทำให้เราอยากจะกินยาเพิ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้นยาบางส่วนเนี่ยถึงทำให้ติดได้
อันนั้นเนี่ยนะคะที่ดรแกงบอกเนี่ยที่ที่เราติดเนี่ย

แต่ทีนี้ยาตัวนี้ที่บอกที่บอกว่าเคลิ้มสุขคล้ายดื่มแอลกอฮอล์
คือเหมือนกับเรารู้สึกโดยกายว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบมีความสุขจังเลย
หรือว่าเราภาพตัดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยคะ

สามารถเป็นไปได้ครับ เพราะว่ายาบางตัวเนี่ย
ทำให้เราไม่รู้จักตัวเองว่าตอนนี้เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหน
มีความเสี่ยงอะไรบ้าง หรือว่าเราอยู่กับใคร
คือมันไม่สามารถที่จะประคับประคองร่างกายตัวเองได้
แล้วยาบางตัวเนี่ยอาจจะมีความรุนแรงถึงกระทั่งช่วงที่ยาเนี่ย
มันคุมเราอยู่ ยามันคอยเรียกว่าจัดการชีวิตเราอยู่เนี่ย
เราจะลืมทุกอย่างเราจำอะไรไม่ได้
ตั้งแต่ยาไปมีผลกับสมองเนี่ย
สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำเนี่ย
อาจจะถูกกดหรือถูกทำลายจนกระทั่งจำอะไรไม่ได้เลย

คือจริงลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับการกินเหล้าเยอะใช่ไหม

เหมือนบางทีแบบ โอ้โหหนักมากๆภาพตัดเลย คล้ายๆกัน
ภาพตัด แล้วแบบ แล้วให้เพื่อนมาเล่าอีกทีตอนเช้า คล้ายๆกัน

คือคือจะอาการคล้ายกัน
แต่ตัวยามันเขาเรียกอะไรอะมันมัน ผลมัน

มันจะพุ่งไปตรงนั้นได้มากกว่าแอลกอฮอล์ทั่วไปที่ดื่ม ใช่ไหมคะ ครับ ครับ ครับ

ถูกต้องครับ เพราะว่า ยามันออกฤทธิ์เพื่อที่จะช่วยลดอาการวิตกกังวล อ่า
เรื่องของอาการซึมเศร้าต่างๆ หรือว่าทำให้นอนหลับได้เร็วขึ้น
ทีนี้เวลาเราดื่มเหล้าเนี่ยนะคะมันจะมัน
ยังไม่เมาแต่มันจะ ค่อยๆมันจะค่อยๆรู้แล้วเริ่มแบบ อืม ครับ
เริ่มคุมตัวเองลำบากแล้วเริ่มเฮฮาหนักขึ้นเรื่อยแล้ว
แต่ทีนี้ยาตัวนี้เราจะมีขั้นคล้ายอย่างนั้นขึ้นไปไหมคะ
ไอ้อาการที่แบบเฮ้ยบางคนบางคนดื่มเหล้าแล้วบอกยังไม่เมาแต่จะเริ่มรู้สึกเช่น
ปวดหัวว่ะ หรือแบบเฮ้ยอยากนอนแล้วครับ
หรือบางคนอาจจะสนุกแบบปี๊ดไปเลยแบบภาพตัดโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ
มันจะมีขั้นนี้ไหมถ้ายาตัวนี้ถูกเอามาใช้กับคนนะคะ
ขึ้นกับตัวยานะครับ ถ้าเผื่อเป็นยากลุ่มที่เป็นยาเรียกว
ทำให้เกิดอาการนอนหลับได้ง่ายขึ้นคลายกังวลเนี่ย
มันก็อาจจะสลึมสลือ ถ้าโดสปกตินะครับ

ก็อาจจะซึมซึมแล้วก็ง่วงนอนหลับได้ง่ายขึ้น
โดยที่เราจะรู้ตัวใช่ไหมว่าอ๋อฉันเริ่มง่วงแล้ว ถูกต้อง
เราจะรู้ตัว ว่าฉันเริ่มง่วงแล้ว รู้ตัวถูกต้องครับ
แต่ทั้งนี้ถ้าเผื่อคนที่กินเหล้าอยู่แล้ว

มันจะไม่เห็นความแตกต่างระหว่างเครื่องดื่มที่ใส่ยาเข้าไปเพิ่ม

เพราะฉะนั้นต้องสังเกตตัวเองว่าปกติดื่มเหล้าเนี่ย

ดื่มแล้วโวยวายหรือว่าดื่มแล้วซึม
หรือว่าดื่มสองแก้วแล้วก็ยังไม่ได้ง่วง
หรือว่าดื่มแค่แก้วเดียวเนี่ยเมาละเพราะฉะนั้น
เราต้องสังเกตตัวเองว่าเป็นคนประเภทไหน
คุณผู้ชมคะมันยังมีอาการอยู่ที่เหยื่อได้เล่าให้ฟัง
ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่นักข่าวไปสัมภาษณ์นะคะ

แม้กระทั่งที่แชร์กันใน แชร์กันในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็น่าสนใจ
คืออาการมันเป็นได้หลากหลายไม่ใช่เป็นลักษณะนี้ลักษณะเดียว

ดิฉันกับดรแกงสมมุติโดนยาตัวเดียวกันเท่ากัน
ไม่ได้แปลว่าต้องอาการลำดับเหมือนกันและเหมือนกันซะด้วยซ้ำไปครับผม

เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาแล้วเดี๋ยวจะคุยด้วยนะคะในส่วนของปปส.
คุณผู้ชมเวลาเราคุยเรื่องนี้เราไม่ได้คุยถึงกับ
เราไปคุยกับปปสเรื่องปราบยาเสพติดเลยนะคะ

และปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ

ปปศก็ตามจับกันมานักต่อนักแล้วใช่ไหมคะเรื่องนี้ค่ะ

คือเรากำลังพูดถึงยาซึ่งถูกกฎหมาย
แต่นำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์
หรือเรากำลังพูดถึงยาที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วโดยตัวเองคะ
คือโดยตัวเป็นยาเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มวัตถุที่ต่อจิตและประสาทนะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้ในการรักษา ค่ะ
ใช้ในการรักษาก็ถือว่าเป็นการใช้ผิดแบบแผนหรือใช้ผิดวัตถุประสงค์ครับ
ยาผิดวัตถุประสงค์ถูกไหมคะ ตั้งแต่ปปสตามจับมามันมียาที่ไม่ได้ใช้เพื่อการอะไรรักษาใดๆเลย ครับผมใช่ครับ
แต่ว่าผลิตขึ้นมาเพื่อใช้เนี่ยค่ะเพื่อใช้กระทำต่อผู้หญิงหรือต่อผู้ชายก็แล้วแต่โดยตรงไหมคะตั้งแต่จับมาเจอไหมคะ
ยังไม่เคยพบนะครับ ยังไม่เคยพบครับครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นยาตัวที่ถูกนำมาใช้เนี่ยเป็นยาถูกกฎหมายทั้งสิ้นแต่ใช้ผิดวัตถุประสงค์เท่านั้น

ยากลุ่มนี้เนี่ยนะคะเออดิฉันไม่แน่ใจว่ามันมีอยู่ในตลาดกี่ตัวในในทางการค้านะคะแต่ยากลุ่มนี้เนี่ยทุกตัวต้อง ต้องได้คำสั่งจากหมอถึงจะถึงจะซื้อ
เดี๋ยวนะหมอต้องสั่งหรือว่าเราไปซื้อเองได้คะ
ต้องแพทย์ครับแพทย์แพทย์ต้องสั่งจ่ายครับ ครับผม
ต้องสั่งเท่านั้นใช่ไหมคะโดยสั่งแล้วไปซื้อตามร้านขายยาได้ไหมคะ เออ
คือพวกยาพวกนี้ส่วนใหญ่จะจ่ายใน สถานพยาบาลนะครับ
การไปซื้อเองเนี่ยตามใบสั่งแพทย์เนี่ยในตัววัตถุออกฤทธิ์ประเภทนี้ไม่ไม่ไม่ไม่สามารถทำได้นะครับการ

เพราะฉะนั้นมันจะได้มาแบบเดียวคือหมอสั่งแล้วก็ได้จากสถานพยาบาลเท่านั้น

ส่วนที่ขายกันตามอินเตอร์เน็ตตามโซเชียลมีเดียเนี่ยคือก็ยังเป็นยาถูกกฎหมาย
แต่ขายไปโดยผิดวิธีแล้วก็ใช้ผิดวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะ
ก็เป็นอยู่สองส่วนนะฮะส่วนที่หนึ่งก็คือว่ากลุ่มคนที่เขาจำหน่ายตามอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
เขาได้รับอนุญาตให้ครอบครองหรือจำหน่ายหรือไม่ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายก็คือผิดกฎหมาย
ต้องต้องแยกกันระหว่างระหว่างตัวยานะครับ คือตัวยาเองเนี่ยตัววัตถุเองเนี่ยใช้ในการรักษา
แต่ว่าคนที่จะใช้ไม่ว่าจะเป็นเสพจำหน่าย หรือว่าครอบครองอยู่นี่นะครับ
กฎหมายไม่อนุญาต ยกเว้นแต่จะได้รับคำสั่งหรือได้รับการจ่ายจากแพทย์ครับอืม
อย่างนี้เวลามีคนมาเสนอเราหรือเราเห็นเขาประกาศขายเนี่ย
คือบอกได้ทันทีไหมคะว่าเนี่ยผิดกฎหมายแน่ เชื่อได้ว่าผิดกฎหมายแน่ๆครับ ครับผม ๆอ๋อ แล้วดิฉัน
แจ้งเวลาดิฉันแจ้งว่านี่เนี่ยมีมีเพจเนี้ยมีคนนี้ขายเนี่ย

รวจทั่วไปหรือไปแจ้งปปสหรือแจ้งอย.กระทรวงสาธารณสุขคะ เอ่อได้ทั้งสามส่วนนะครับจริงแล้วเนี่ยในส่วนของสำนักงานปปสที่เปิดสายด่วนหนึ่งสามแปดหกเนี่ยนะครับเรา ก็ดำเนินการเรื่องนี้อยู่ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ค่ะ

แล้วเราก็ยังมีก็เรียกว่าเรามีหน่วยหนึ่งในการที่จะติดตามการเสนอขายลักษณะของยาเสพติด
มีการสืบสวนอยู่ครับ ค่ะ เท่าที่ปปสเจอแล้วก็จับเนี่ยนะคะ รูปแบบของยาเนี้ยมันมันจะมาในลักษณะไหนคะครับ
คือก็มาในแผงตามปกติเป็นยาเป็นเม็ดหรือมันมาเป็นผงหรือมันมาเป็นน้ำ

ที่พบก็จะพบเป็นเม็ดนะครับเราจะพบเป็นเม็ดเพราะว่ามันจะมีลักษณะที่มีการลักลอบนำเข้ามานะครับ
เกินไปจากที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยกำหนดอยู่หรือควบคุมอยู่นะครับ
ก็จะมีนำเข้ามาทางตลาดมืดแล้วก็มาจำหน่ายใน แม้กระทั่งในร้านขายยาก็มีการลักลอบจำหน่าย นะครับ
หรือมีการจำหน่ายกันทางอินเทอร์เน็ตอย่างอย่างอย่างที่ทราบอย่างที่เห็นนะครับ ค่ะ
ยาพวกนี้เนี่ยคือในร้านขายยาต่อให้ร้านขายยาถูกกฎหมายมีเภสัชกรขึ้นทะเบียนถูกกฎหมาย
ก็ไม่ได้แปลว่าร้านขายยาจะมีไว้ได้เหรอคะ
ถ้าไม่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทนี้ครับก็จำหน่ายไม่ได้ครับ
เท่ากับว่าถ้าสมมุติที่ฉันเดินเข้าไปแล้วแบบร้านขายยามีมาบอกเอ้ยพี่มียานี้หรือดิฉันเข้าไปบอกเฮ้ยมียานี้เปล่าพี่อยากได้
แล้วถ้าร้านขายยามีเท่ากับร้านขายยาผิดทันทีไหมคะเลขาคะ
เราไม่ได้ผลิตเองในประเทศไทยใช่ไหมคะยาพวกนี้ค่ะ
เป็นยาที่นำเข้าเป็นกลุ่ม
แต่มันมีหลายตัว ทีนี้สิ่งที่ปปสเจอมันมีการใช้ยากลุ่มอื่น
แต่มาใช้เพื่อการเดียวกันตามข่าวพวกนี้อีกบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นลักษณะที่จะใช้ในวัตถุประสงค์อย่างที่ว่านะ
เพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้สติหมดสติไปก็จะเป็นยากลุ่มนี้เป็นหลักนะครับ
แต่ถ้าเป็นลักษณะที่ออกฤทธิ์อย่างอื่นก็เป็นกลุ่มยาที่ยาควบคุมหรือยาอันตราย
อย่างที่เราพบว่าเด็กบางกลุ่มไปใช้กลุ่มของธรรมดอ
คืออันนั้นใช้ให้เกิดอาการเคลิ้มไปอีกแบบนะครับเป็นกลุ่มยาแก้ปวด
ก็ยังเจออยู่เพราะยาแก้ปวดนี่ก็มีข่าวมาระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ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
ทีนี้มันมีข่าวเหมือนกันค่ะเลขาที่บอกว่าบางทีก็เห็นขายกัน เนี่ยไม่ต้อง
ไม่ต้องไปถามหาแบบเว็บเว็บเพจเผิดอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องไปเข้าทางร้านขายยาใดทั้งสิ้นบางทีก็แบแบขายกันอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
คงไม่ถึงกับแบกขายกันนะครับเพราะว่าคนจำหน่ายเนี่ย
ข้อเท็จจริงก็เป็นอย่างนั้นว่ามีการจำหน่ายกันโดยที่กลุ่ม
เราเคยจับได้ว่าผู้จำหน่ายเนี่ยก็พกยาพวกนี้ติดตัว
แล้วก็ไปเสนอขายให้กับเพื่อนใน กลุ่มเดียวกันนะครับ อืมอื
เม็ดละสิบบาทยี่สิบบาทสุดแท้แต่ นะครับ
ในกลุ่มที่ใช้เสพด้วยกัน แต่ไม่ได้ไปแต่ว่าไม่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปซื้อที่ร้านขายยาโดย
แล้วตามใกล้ๆสถานบันเทิงแบบที่แบบที่วัยรุ่นรวมตัวกัน
หรือแบบอาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเจอเจอเยอะไหมคะเวลาไปจับ
ไปล่อซื้ออะไรเจอเยอะไหมคะ ในขณะ
ในสถานบันเทิงที่เราเข้าไปเนี่ยเราจะเจอยาสองกลุ่มหลักนะครับ
กลุ่มแรกเลยที่เจอมากที่สุดเลยคือคีตามีน นะครับคีตามีนนะครับ
ในกลุ่มที่สองเราก็จะเจอกลุ่มที่เป็นไอซ์ นะครับ
ยาพวกนี้เนี่ยเรามักไม่ค่อยพบนะครับ
เพราะว่าคนที่นำเข้าไปในสถานบันเทิงเนี่ยถ้ามีเจตนาเฉพาะ
เพื่อที่จะไปใช้อย่างที่เราใช้คำว่าไปมอมยาให้อีกฝ่ายหมดสติไปนะครับ
ดังนั้นกลุ่มคนที่กลุ่มคนที่เที่ยวสถานบันเทิงเนี่ยที่จะใช้ยาด้วยเนี่ยเราก็จะพบสองสองกลุ่มแรก
เลขาคะเคยไปจับแล้วเจอว่าที่สถานบันเทิงนั้นมีแบบเตรียมไว้ให้เลยเจอไหมคะ
ไม่ไม่เคยพบนะครับแต่ว่าก็จะมีพนักงานของเขานะครับเป็นผู้จำหน่าย
เลขาคิดว่านะตอนนี้เนี่ยในรอบนี้เนี่ยนะคะที่เป็นข่าวรอบนี้เนี่ยคือมันมันระบาดเยอะขึ้น
หรือว่ามันก็เท่าเดิมกับที่ปปศตามจับมาเรื่อยคะ?
คือในขณะนี้เท่าที่ดูสถิติตัวเลขในการจับหรือคนเข้าบำบัดเนี่ยนะครับ

ก็คิดว่าเป็นการแพร่ระบาดทั่วไปนะครับ

เพลิงเนี่ยก็คงจะต้องระมัดระวังครับ อืมค่ะ
แต่ว่ามันเพิ่งเป็นข่าวรอบล่าสุดนะคะ

สวัสดีท่านค่ะ ครับ สวัสดีครับ
สำหรับยาที่ถูกกฎหมาย
ใช้เพื่อการใดการหนึ่งแต่ถูกนำไปใช้เช่นไปแบบ
เป็นยาเสพติดแล้วก็รอบล่าสุดก็คือเรื่องนี้ก็ไม่ ใหม่อย่างที่ ครับ
ตรงกันก็คือว่าคุณจะได้ยานี้
อย่างถูกกฎหมายก็จากสถานพยาบาล
ที่คุณหมอเป็นคนสั่งจ่ายคุณ

ร้านขายยาถูกกฎหมายโดยเพศรัชกรขึ้นทะเบียนถูกกฎหมาย

แล้วก็นอกเหนือจากกลุ่มนี้ถ้าจะใช้กลุ่มอื่นอีก
คือถ้ามันจะดัดแปลงกันก็เป็นไปได้แล้วแต่ฤทธิ์ของยาแต่ละตัวที่ทำออกมา

คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ยังคุยกับดรแกงไม่จบเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
แล้วอาการร้อนอาการวูบวาบ
แล้วเมื่อโดนแล้วไม่ว่าจะเรารู้ตัวหรือเพื่อนเราเห็นเรา

ตกลงน้ำน้ำเย็นให้กินน้ำลาดน้ำอะไรอย่างนี้

เมื่อเรารู้แล้วว่าสงสัยจะโดนสักครู่ค่ะ
ไปล้างไปล้างลาด ตัว อาบเลยอะ ค่อยๆกินค่อยๆกิน

จิกขา เออ

เอาหนาวหายเลย หนาวปิดพัดลมดิกินเลย

ที่ที่ไม่แชร์กันอะอย่างนี้เลย อืม

พี่พีอาร์เหมือนกันเหรอ นั่งโต๊ะไหนอะ
เก็บ

คือเราดูจากตอนที่มีข่าวตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้ว

คือยังไงลักษณะกลุ่มอาการจะเป็นไปในทางเดียวกัน
โดยเฉพาะเรื่องของการไม่ค่อยรู้ตัวและควบคุมตัวเองไม่ได้

เหมือนเมาเหล้าบางคนคอแข็งคออ่อน ครับผม
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็เหมือนกัน ว่าร่างกายแต่ละคนไม่เท่ากัน
ขึ้นอยู่กับปริมาณที่รับเข้าไป ครับ
และขึ้นอยู่กับ เขาเรียกอะไรอะ
สิ่งที่กินด้วยเช่นเอ๊ะมันต่างกันไหมคะ
ถ้าสมมุติยาตัวนี้นะมันถูกผสมในเครื่องดื่ม
อย่างเช่นน้ำผลไม้ กับถูกผสมในเหล้า ครับ
ต่างกันครับ ทุกอย่างครับเวลาที่เรากินเข้าไป
บางทีกินกับน้ำเปล่าต่างจากกินกับนม อา
กินกับนมก็ต่างจากกินกับน้ำผลไม้หรือ ต่าง อา
เพราะว่ายาเนี่ยมันเป็นโมเลกุลเคมีเล็ก
ถ้าเผื่อมันมีสารบางอย่างที่มันอาจจะไปไปจับ
ถ้าจับแล้วเนี่ยมันไม่เข้าไปสู่เลือด
มันก็อาจจะเป็นผลดี แต่บางตัวเนี่ย
อาจจะเพิ่มการดูดซึมทำให้เข้าสู่ร่างกายมากขึ้น
หรือบางส่วนเนี่ยพอเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ย
ไปที่ตับ แล้วปรากฏว่าเรากินอะไรก็ตามแต่
ไปเพิ่มการทำงานของตัวยาตัวนี้
หรืออาจจะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ตับ
ที่มันทำลายยา ยามันก็เล็ดลอดไปออกฤทธิ์มากขึ้น
เพราะฉะนั้นนี่เราเรียกว่ายาตีกัน
นี่คือปัจจัยทุกอย่างมีผลหมด
แล้วก็สุขภาพของคนที่โดนยาด้วย
ถ้าเกิดเป็นคนสุขภาพดีก็อาจจะทนได้
แต่ถ้ามีโรคประจำตัวโรคหัวใจโรคระบบทางเดินหายใจ
หรือว่ามีอะไรก็ตามแต่อาจจะแพ้ยา
มันบอกยากมากเลยครับ อันนี้สำคัญ
ทีนี้เนี่ยนะคะที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือถ้าสมมุติเป็นดื่มเหล้า
บางคนจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราเริ่มกึ่มแล้วเรา เริ่มเวียนหัวแล้ว ครับ
เราเริ่มง่วงนอนแล้วแบบหรือบางคนก็อาจจะแบบใช่เรารับรู้ทุกอย่าง
แต่ว่าก็ปล่อยไปถลายไปเรื่อยๆจนกระทั่งภาพตัด ครับ
รู้อีกทีเพื่อนต้องมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นแนวเดียวกันแต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกคนว่า
บางคนอาจจะค่อยรู้สึกตัวก็ได้ว่ามันแปลก
จะมีคนที่เจอแล้วเป็นอย่างนี้ไหมพาเรากลับบ้านหน่อย

มีครับ เพราะว่ายานี่มันออกฤทธิ์แตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นนี่คือถือว่าโชคดีถ้าเผื่อไปกับเพื่อน

หรือโทรบอกเพื่อน ถูกต้องครับโทรบอกเพื่อนครับเพราะว่า
ถ้าเรากินเหล้าเนี่ยสมมติเรากินอาจจะรู้ตัวว่าประมาณเนี้ย

แต่ถ้าเผลอๆวันหนึ่งเนี่ยถ้าเผลอไปกินปั๊บ
เวียนหัวตื้อๆเหมือนไม่รู้ตัวแล้ว
มันจะมึนมึนหรือมันจะหนักหัว ก็มึนได้หนักหัวก็ได้
หรือไม่รู้สึกตัวเริ่มที่จะแบบ เอนตัวเริ่มที่จะไม่ สามารถงนเงน งนเงน
เริ่มที่จะไม่สามารถจะประคับประคองตัวเองเหมือนตัวเองออกจากร่างของตัวเองก็ได้ครับ

อาเจียนนี่คือเป็นอาการที่มากับยาหรือมากับเหล้า

ทำไมทำไมยาพวกนี้กินแล้วจะจะถึงจะคลื่นไส้อาเจียนได้ล่ะคะ
คือบางทีมันอย่างที่บอกครับ มันเป็นเรื่องของการไปออกฤทธิ์กับสมอง
เพราะฉะนั้นสมองเนี่ยก็เป็นศูนย์ควบคุมการขึ้นไส้อาเจียน
หรือบางทีเนี่ยมันผสมกับสารอื่น
เหล้ามันก็มีหลายรูปแบบ ใช่ไหมฮะ อืม
เราอาจจะผสมสารสมุนไพรผสมพืช
เหล้ามีหลายสีหลายกลิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราเราบอกไม่ได้เลยครับว่าเวลาผสมเหล้ากับผสมยาเนี่ย

ร้อยแปด แล้วที่มันร้อนข้างในจนเหยื่อแบบเหมือนกับอยากจะถอดเสื้อผ้า

ไม่แน่ใจว่าความหมายเขาว่าวูบวาบมันโดยกายภาพหรือโดยอารมณ์ด้วยนะคะ
แต่ร้อนแล้ววูบวาบเนี่ยอันนี้มันมาจากยา
คือเราไม่รู้มาจากไหนแต่ว่าการร้อนหรือวูบวาบหรือว่าตัวแดงเนี่ย

เลือดมาหล่อเลี้ยงทั่วร่างกายมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นเมื่อเส้นเลือดมันขยายตัวเนี่ยความดันก็อาจจะลดน้อยลง
เลือดก็อาจจะไป เอ่อบางอวัยวะมากขึ้นกว่าเดิม
แต่ถ้าเผื่อเส้นเลือดมันมีการเปลี่ยนแปลงการทำงาน
หัวใจมันก็มีการเปลี่ยนแปลงปรับไปด้วย
เพราะฉะนั้นอันตรายก็จะเกิดขึ้นได้
เพราะว่าเราเนี่ยได้รับสารอะไรบางอย่างที่มันไปเปลี่ยนร่างกายจากสภาวะปกติ
ให้ตัวร้อนให้รู้สึกร้อนอบอ้าวจนกระทั่ง ถอดเสื้อถอดผ้า เนี่ยนี่มัน อืมอืม ค่ะ

ในส่วนของความทรงจำที่บอกว่าแบบจำอะไรไม่ได้ไปชั่วขณะ
ตัวยาเองมันมีผลข้างเคียงว่าจะทำให้เราลืมเลือนจำอะไรไม่ได้ไปสั้นเลยเหรอคะ?

คือถ้ากินเข้าไปเนี่ยแล้วมันกดสมองอยู่เอาสมองอยู่เนี่ย
แสดงว่ามันเนี่ยจะไปปิดกั้นการทำงานของสมอง

ทีนี้กินไปปุ๊บเนี่ยตั้งแต่วินาทีที่ยาออกฤทธิ์ควบคุมสมองเราเนี่ย
ก็จะจำอะไรไม่ได้เลย อันเนี้ยก็เป็นไปได้ครับ อืมอื
ซึ่งพอตื่นขึ้นมาปั๊บเนี่ยไม่รู้ตัว
ออกฤทธิ์เร็วหรือว่าออกฤทธิ์อยู่นานแค่ไหนแล้วแต่คน

ไม่ว่าเราจะรู้สึกตัวแล้วเราบอกเพื่อน
หรือเพื่อนเห็นเราแล้วเพื่อนรู้แล้วเพื่อนต้องทำยังไงกับเราคะ ครับ
คือตอนสมมติว่าก่อนที่จะโดนมอมยานะ

คืออย่าพยายามวางแก้วทิ้งไว้
ไปไหนก็ต้องไปกับเพื่อนไปกับคนไว้ใจอย่าไปรับ

ควรจะกินจากตัวขวดที่เปิดใหม่ๆ
ไปห้องน้ำก็อย่าวางแก้วทิ้งไว้
เราไว้ใจไม่ได้ครับ อันเนี้ยป้องกันตัวเองก่อน
แต่สมมุติว่าเราเอะใจแล้ว

ว่ามันไม่ปกติแล้วกินนิดเดียวทำไมมันเกิดอาการวิงเวียนหัว

อันดับแรกครับ ถ้าเปิดเรามีเพื่อนไปด้วยช่วยสะกิดเพื่อน
แต่ถ้าไปคนเดียวเนี่ยก็อันตราย
ไม่มีเพื่อนไปโทรบอกเพื่อน หรือถ้าไม่ไหวจริง ๆ แล้ว
ผมคิดว่าร้านพวกร้านคลับบาร์ต่างๆเนี่ย
มีรปภหรือว่าคนที่เขาพอจะช่วยได้
แต่ถ้าเราไม่ไว้ใจโทรแจ้ง
ตำรวจ ครับหนึ่ง เก้าหนึ่งเขาก็ต้องช่วยเหลือได้ ตำรวจได้เลย อ่าตำรวจได้ เลยอ่า
ตรงนี้ต้องทันท่วงทีหรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็กรีดร้อง
วิธีการแก้ไขเพื่อให้หายจากอาการนั้นเร็วที่สุดเนี่ย
ตกลงต้องดื่มน้ำไหมคะหรือต้องเช็ดตัวไหมคะหรือต้องอาบน้ำไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าเผื่อเราสงสัยว่าเราจะถูกมอมยานะ
สงสัยว่าถูกมอมยาหรือล่วงละเมิดทางเพศ
หรือถูกกระทำชำเราอะไรก็ตามแต่ครับ
ควรเก็บหลักฐาน หลักฐานทางกายภาพ เสื้อผ้าเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
มันวิ่นมันอาจจะมีลายมือ หรือว่าอาจจะโดนทำร้ายร่างกายหรืออะไร ก็ตามแต่ อา
เก็บหลักฐานทางกายภาพ และก็หลักฐานชิงชีวภาพก็คือปัสสาวะ
อย่าไปปัสสาวะ ทิ้ง เพราะว่ายาที่กินเข้าไปเนี่ย
มันจะถูกขับออกทางปัสสาวะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเก็บปัสสาวะไว้ได้เนี่ย
ก็จะสามารถตรวจยาที่มันเหลือ ถ้าพิสูจน์ได้ว่ายาที่อยู่ในปัสสาวะเนี่ย
มันเป็นยาที่เขามามอมเอามาวางยาเนี่ย
มันก็อาจจะมีหลักฐานถึงคดีได้
เดี๋ยวนะคะ ดรแกงกำลังจะบอกดิฉันว่าคืออย่าเพิ่งไปทำลายหลักฐาน
คืออย่าเพิ่งไปแก้อาการของตัวเองโดยการอาบน้ำเหรอ เดี๋ยวนะตกลงเอางี้สมมติดิฉันหรือเพื่อนดิฉันเป็นให้ดื่มน้ำเยอะๆเข้าไปเพื่อให้มันมัน ครับ
ขับออกมาถูกต้องหรือเปล่าวิธีนี้ เอ่อไม่ถูกต้องเสมอไปครับบางที
หนึ่งและสำลักอุดกั้นทางเดินหายใจอะไรก็ตามอา
แต่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือโทรหาตำรวจไปโรงพยาบาล

ไปอยู่ภาย ใต้มือคุณหมอดีที่สุดครับอ๋อเหรอ คือ

ไม่ต้องอาบน้ำเพราะ ไปเก็บหลัก ฐานก่อน ไม่ควรอาบน้ำครับ
คือไปโรงพยาบาลไปหาตำรวจก่อนใช่ไหมคะ

แล้วก็เช็ดตัวก็ไม่ได้ใช่ไหม

เวลาที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเกิดคุณหมอประเมินว่า
อาการแบบนี้เป็นอาการของกลุ่มยาพวกนี้
เขาก็จะรักษาแบบผู้ป่วยใน แก้ตามอาการ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามดรแกงไปว่าแก้ไขยังไงเร็วสุดเนี่ย
คือเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่แก้ไขให้เร็ว

ถูกต้องแล้วก็ ไปอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอที่โรงพยาบาล ถูกไหมคะ
จะดีที่สุดครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโดน ยาอะไร อ๋อ

ไม่ใช่ให้ดื่มน้ำเพื่อไล่ยา
ไม่ใช่ให้อาบน้ำเพื่อแบบให้สบายตัวหายร้อน

เพราะเขาจะทั้งรักษาและเก็บหลักฐานไว้ให้เราด้วยใช่ไหมคะ
ย้ำอีกทีเมื่อสักครู่นี้เลขาบอกว่าที่พบมันมีแต่เม็ด

เคยเจอแบบผงของเหลวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ที่ในอินเทอร์เน็ตก็มีมีทุกรูปแบบครับ

เป็นเม็ดแล้วก็เอาไปละลายใส่ไม่มีสีไม่มีกลิ่น

เครื่องดื่มธรรมดาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ก็ไม่ได้มีกลิ่นที่ผิดสังเกตก็สามารถที่จะกินได้
เพราะฉะนั้นยามันมีทุกรูปแบบ
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่หวังดีเนี่ยก็สามารถใช้ได้หมดครับ
จนทำให้คนที่เป็นชาวบ้านธรรมดา
คนที่ต้องการเข้าถึงยารักษาโรคเนี่ยเข้าถึงยาก

เป็นยาที่ไม่สามารถขายได้ที่ร้านขายยา

ไอ้ที่ขายกันอยู่คือเป็นเรียกว่าเป็นยาเถื่อนยาปลอม
แล้วก็ทำผิดกฎหมายทั้งนั้นครับ
คุณผู้ชมคะอันนี้คือทั้งหมดเท่าที่เกิดขึ้น

แต่ว่าปลีกย่อยเนี่ยอาจจะแล้วแต่บุคคลอย่างที่เราเตือนกันไป
แต่ที่แน่คือถ้าจะไปฉลองไปปาร์ตี้อะไรกัน
คงต้องระวังแก้วระวังขวดของตัวเองค่ะ
ของเราจริงจะเปิดจะทำอะไรของเราทำเอง

หมดเวลาของรายการแล้วขอบคุณดรแกงนะคะ

อีกสักครู่คุณภาคภูมิวันนี้มาจริงแล้วนะคะ
คุณผู้ชม กับคุณเขมสอนวันนี้สวัสดีค่ะ